เป็นเรื่องราวของลูกสาวคนหนึ่งคุณผู้ชมครับออกมาร้องนะฮะบอกว่า
คือพ่อเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วแกก็ชะลาแล้ว
นะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือพ่อต้องทำบัตรประชาชนใหม่
เพราะว่าต้องเอาไปทำเรื่องของสวัสดิการรัฐนะฮะไปรับเบี้ยนู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ปรากฏว่า บัตรเนี่ยนะฮะภาพเนี่ยไม่ชัด ก็ต้องไปทำบัตรประชาชนใหม่คุณผู้ชมครับ
ปรากฏก็โทรไปนะฮะพูดคุยกับทางเขต ปรากฏเขตเขาบอกว่า
เนี่ยพ่อเนี่ยไม่สบายขออนุญาตได้ไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยพ่อป่วย
สามารถที่จะทำยังไงได้บ้าง ให้ใครมาได้ไหม หรือว่าให้แบบเอ่ออืม
จะทำวิธีอย่างอื่นได้ไหมให้ปั๊มลายนิ้วมือนะหรือมีเจ้าที่
คือเขาพยายามย้ำแล้วย้ำอีกปรากฏเจ้าหน้าที่เนี่ยยืนยันว่า
ยังไงก็ต้องแบกผู้ป่วยมาจะติดเตียงจะอาการหนัก
ใส่รถเข็นรถนอนเดินไม่ได้ใส่สายมากมายอะไร

ทั้งที่ เป็นผู้ป่วยติดเตียง เอออะไรก็แล้วแต่คือไม่สบายยังไงก็ต้องมา
เออให้รถพยาบาลเนี่ยไปเอามา อืม
หลายคนก็ต้องแบกไปทำอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้นนี่คือเจ้าหน้าที่เขตนะฮะ

เขาเขาไม่ได้ถึงไม่ถึงกันติดแต่ว่าก็แก่มากแล้วอะ

คือเรื่องนี้คุณผู้ชมครับล่าสุดนะฮะ
พอทราบเรื่องนะฮะเขาก็ลงพื้นที่เลย

แล้วก็แสดงความเสียใจ
รวมถึงได้มีการขอโทษนะครับกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ในอำเภอบอกนะตนเองเนี่ยอยู่ที่อำเภอปฐุมธานีมาได้ห้าเดือน

สำหรับเรื่องบัตรคิวเนี่ยที่ได้รับถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ยืนยันเคสนี้เนี่ยนะจะต้องเป็นเคสสุดท้ายนะครับ
กำชับแล้วนะบอกว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
เนี่ยฮะในอำเภอไปนะฮะ ไปพูดคุยนะครับ
ส่วนทางด้านคุณปางทองก็บอกว่าตนเองเนี่ยพาแม่ไปทำบัตรประชาชน
และได้สอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าพ่อเนี่ยป่วยติดเตียง
จะทำบัตรประชาชนต้องทำยังไงบ้างเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าต้องแบกมา
ตนเองก็ย้ำว่าพ่อป่วยติดเตียงนะเขาบอกยังไงก็ต้องมา
ต้องมาที่อำเภอทุกเคสทุกกรณีไม่ว่าจะป่วยหรือนั่งรถเข็นก็ต้องมา
ตนเองก็เลยติดต่อรถกู้ภัยเนี่ยครับให้พาพ่อไปทำบัตรนะครับ
จากนั้นพอพาพ่อกลับมาที่บ้านช่วงเช้าวันต่อมาพ่อตายเลยฮะ
พ่อเสียชีวิตส่วนสาเหตุที่ต้องทำบัตรประชาชน
เพราะพ่อต้องใช้บัตรประชาชนในการเสียบบัตรนะฮะเพื่อเบิกค่ารักษาพยาบาล
เนี่ย อืม มันมันใจร้ายอะ ไม่บางทีมันก็ต้องมีข้อยกเว้นหรือเปล่าวะ
คือ คือ คือคือมันคืออย่าไปเรียกว่าเป็นข้อยกเว้นเลยอันนี้แล้วอันนี้ เกิดที่ปทุมด้วยนะ
คือใช้อย่างนี้ดีกว่าคือเขามีกฎเขามีระเบียบของอำเภออะไรอย่างนี้
เข้าใจของเขตเข้าใจได้นะเออแต่ว่ากฎระเบียบที่คุณมีอยู่เนี่ย
คุณทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่คุณต้องมีมนุษยธรรม
อืมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
คุณต้องมีมนุษยธรรมกับเพื่อนมนุษย์ด้วย อืม
ทำแบบนี้มันไม่ถูกมันไม่ใช่ อืม
คือเนี่ยแล้วในอำเภอบอกว่าจะเหมือนกับให้ไปอ่าเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย

แล้วก็เหมือนกับจะมีการตั้งกรรมการตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

ของคุณพ่อค่ะเป็นเคสตัวอย่างและเคสสุดท้ายแล้ว

ที่ท่านนายอำเภอได้มาได้มาให้คำชี้
แจ้งอะไรต่าง ใช่ค่ะหนูไม่ได้ต้องการเรียกร้องเพราะคุณพ่อเสียชีวิตแล้วมันไม่สามารถเอาอะไรกลับ
คืนมาได้แล้วค่ะ มันเป็นความบกพร่องนะฮะผมว่าเจ้าหน้าที่เองก็ปฏิบัติไม่ถูกต้อง
เรื่องนี้ที่จริงเนี่ยมันต้องอธิบายกันให้เข้าใจว่าต้องอธิบาย
ครับในระหว่างที่ในอำเภอพูดผมอยากให้คุณสังเกตคนที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย
เพลงแต่แรก ดู มันเป็นความบกพร่องนะ ผมว่าเจ้าหน้าที่เองก็ปฏิบัติไม่ถูกต้องเรื่องนี้ฮะที่จริงเนี่ยมันต้องอธิบายกันให้เข้าใจว่าต้องอธิบายให้เข้าใจเขาจะได้ปฏิบัติได้ถูกลงนึกเป็นพ่อเป็นเป็นแม่เรานะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยนะฮะติดเตียงอย่างเงี้ยแล้วเราเนี่ย หน้าแม่เนี่ยก็มองลูกพ่อเป็นลูก
ที่จริงคือชีวิตแบบโอ้โหชีวิตหนึ่งชีวิตอะ

แล้ววันนี้พี่อ่านข่าวนี้
ในระหว่างที่พี่อ่านข่าวก็มีคนเนี่ย

ก็จะมีคนส่งเข้ามาบอกว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
คือพ่อเนี่ยอายุต้องเท่าไหร่แก่แก่มากแล้วอะแต่สุดท้ายก็ต้องแบกพ่อไปอะ
เพื่อไปทำบัตรเหมือนกันต้องไปที่อย่างเงี้ยซึ่งแบบบางทีคนแก่เขาก็ไม่ไหว
กลับมาบางทีเขาเหนื่อยเขาจะตายอะเขาแบบเดินทางไม่ไหวอะ
บางทีเขาอยากอยู่กับบ้านบางคนต้องนั่งแบบออกไปไหนไม่ได้อะ เอ อืม
แต่อันนี้สิ่งที่ตอบคือยังไงคุณก็ต้องเอาใส่รถพยาบาลไป
มันใช่เหรอแล้วถ้าเกิดเป็นคนจนน่ะ คนที่ไม่มีตังค์อะ
เพราะเขาต้องจ้างรถพยาบาลไปอีก เออหรือมันยังไงอะหรือ โอ้โหมันใจร้ายอะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา